คุณผู้ชมฮะเหตุการณ์ลูกติดยาและคุ้มคลั่งเนี่ย

พอลูกคุ้มคลั่งพ่อแม่ซึ่งแก่ชรา
ท่านก็อยู่ด้วยไม่ได้ท่านก็ต้องหนีสิครับ
และคราวนี้ลูกอารวาสขู่จะฆ่าพ่อแม่ด้วยคุณ
พ่อแม่ต้องลากสังขารต้องใช้คำนี้
เพราะท่านแก่แล้วท่านพิการอีกต่างหาก
ทั้งเดินบ้างแหละคลานบ้างแหละหนีออกมาจากบ้านนะครับ
คุณผู้ชมฮะเพื่อนบ้านก็คอยช่วยเหลือดูแล
และเพื่อนบ้านถ่ายคลิปเอาไว้ได้
ตอนที่ลูกคลุ้มคลั่งขู่จะฆ่าพ่อแม่นะครับ
นี่ครับคุณผู้ชมฮะเป็นคลิป เสียงที่อาจ จะไม่เห็น ภาพนะฮะ ขี่แม่งออกมาเด้อ แล้วว่า
แต่เนี่ยเพื่อนบ้านเขาแอบถ่ายไว้นะฮะ
ได้ยินเสียงของคนเป็นลูกก็คือนายประสิทธิ์วัยสามสิบห้าปี
คือเขาเมายานะคุณคลุ้มคลั่งเอะอะโวยวาย
กักตัวลูกชายขังตัวลูกชายวัยสี่ขวบของเขาเอาไว้
และสิ่งสำคัญคือตะโกนขู่ฆ่าพ่อแม่กับขู่ฆ่าชาวบ้าน
ทุกคนต้องพากันหนีตายออกมารวมตัวกันอยู่ที่ร้านค้าในหมู่บ้าน
ที่บ้านโนนหอมเด็ดอุดมตำบลอ้อมก้อที่ตำบลอ้อมกอนะฮะที่อำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานี
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงค่ำเมื่อวานนี้นะครับ
คุณผู้ชมฮะพ่อแม่ท่านแก่แล้วร่างกายเขาพิการฮะ
ท่านก็ต้องเดินบ้างแหละคลานบ้างแหละออกมานะฮะหนีตายกัน
ซึ่งนอกจากคนเป็นพ่อแม่ที่หนีตายแล้วนะครับ
ยังมีชาวบ้านใกล้เคียงพากันออกมารวมตัวกันที่ร้านค้าด้วย
เพราะกังวลเรื่องความปลอดภัยฮะ
ทุกคนรู้ดีว่าเวลานายประสิทธิ์เมาเขาจะแผลงฤทธิ์ขนาดไหนคุณ

คุณเขาขู่ฆ่าไปทั่วนะคุณนะ
ชาวบ้านก็เลยมารวมตัวกันเพื่อความอุ่นใจ
พวกเราอยู่กันหลายคนไว้ก่อนนะเผื่อนายประสิทธิ์มันจะมาทำอะไรนะฮะ

จนกระทั่งเจ้าหน้าที่มาพร้อมฮะพร้อมอะไรบ้างล่ะคุณ
เหล็กง่ามเหล็กขอเหล็กตัวทีอะไรก็ว่าไป
โล่ก็มีนะฮะจนกระทั่งต้องวางแผนครับ
สุดท้ายต้องเข้าชาร์จจับกลุ่มเอาไว้
เพราะไม่สามารถที่จะเจรจาเกลี้ยกล่อม
คุณผู้ชมตอนที่ตำรวจเข้าไปจับกลุ่มเนี่ย
ตำรวจก็ค่อยย่องนะค่อยย่องเข้าไปย่องเข้าไป
ตัวเขาตอนนั้นก็ไม่ได้คุ้มคลั่งมากเท่าไหร่นักแล้วนะฮะ
แต่ว่าขังลูกชายวัยสี่ขวบเอาไว้
นี่ตำรวจก็จับกลุ่มควบคุมตัวได้โดยละม่อมนะฮะ
ตาดอนวัยเจ็ดสิบเก้าปีผู้เป็นพ่อของเนี่ย

บอกว่าลูกติดยาบ้าอย่างหนักนะฮะ
วันนี้ต้องจูงมือกันออกมาหาที่หลบตายเลย
จูงมือภรรยาออกมาหาที่หลบตายเลย

ยายพิการก็เดินไม่สะดวกหมายถึงภรรยาของเขานะฮะ
เดินบ้างคลานบ้างต้องหนีมาอยู่ที่ร้านค้า
เพื่อให้ตำรวจไปจัดการลูกชาย
โอ้โหถามว่าจากนี้ไปจะอยู่ด้วยกันได้ไหม

ขืนอยู่โดนฆ่าแน่เลย
ตนสองตายายจะย้ายไปอยู่กับลูกสาวที่ร้อยเอ็ด
คุณผู้ชมฟังเสียงของคุณตา
ผู้เป็นพ่อของคนคุ้มคลั่งกันหน่อยนะฮะ สิมาเอาหลานนี้บ่รอบนี้ หลานนี่ก็สิเอาไปนำยังว่าอยากให้เจ้าหน้าที่มาเคลียร์เอาหลานไปนำเด็ดเพราะว่าเอาไว้มันก็สิตาย อยากไปกินหยังเขาเลยไว้นำบักกัน ตายแน่นอน เพราะว่ามันสิบ่ได้กินข้าวกินน้ำ เขาก็บ่ได้กิน ครับ
คุณตาบอกอยู่ไปก็จะมีแต่ตายนะ
ไม่รู้ว่าวันไหนลูกชายจะฆ่านะฮะ
วันนี้เราส่งคุณติกิติศักดิ์วิรัชัยเจริญสุขลงพื้นที่ไปบ้านหลังเกิดเหตุแล้วครับ
ไปพูดคุยกับสองตายายอีกครั้งนะฮะ

ปีผู้เป็นแม่เล่าให้ฟังบอกว่า
ไม่น่าเชื่อว่าลูกชายจะเป็นแบบนี้
แม่เองก็พิการพ่อก็ไม่แข็งแรงแก่เท่าแล้ว
แค่ผลักเบานะทั้งแม่ทั้งพ่อก็ล้มแล้วนะฮะ
ยังจะมาขู่ฆ่าพ่อแม่ทำแบบนี้ได้ลงคอนะครับ
ส่วนสาเหตุในครั้งนี้เกิดจากการที่ลูกชายเมายาบ้า
แล้วเกิดมโนคือคิดไปเองแหละว่าพ่อกับแม่เนี่ย
จะพาลูกชายของเขาตัวน้อยวัยสี่ขวบ

แล้วเขาก็จะขอเงินไปเสพยา
แต่ทีนี้แม่กับพ่อก็ไม่มีให้นะฮะ

คุณผู้ชมฟังเสียงผู้เป็นแม่นะครับ
เอากัดเขียวย่างไปเอาเงินว่าซั่นยายไปว่าได้แล้วยายถกขาบ่ออกแล้ว โสตายแล้ว ดีมันผัดบ่เฮ็ด มันผัดย่างกลับขึ้นมาคือเก่า
เอาเงินสองร้อยอะแม่จ๋าไปทำอะไรอะ วันมันก็จะไปอันเดียวตัว ก็จะเอาไปอันนั้นแล้ว ฮะ อะไรอะ
นี่ผู้เป็นแม่นะฮะส่วนชาวบ้านชาวช่องที่เมื่อคืนใจตุ้มตุ้มต่อมต่อม
ต้องออกมารวมตัวกันที่ร้านค้าชุมชนนะคุณนะคุณป้ารวยนะฮะ
คุณป้ารวยเป็นชาวบ้านคนหนึ่งบอกว่าโล่งใจที่จับนายประสิทธิ์ได้นะฮะ
ใครเห็นนายประสิทธิ์พอมาเมื่อไหร่ก็ต้องวิ่งหนีกันทุกที
ครั้งนี้หนักนะฮะบอกจะบุกมาฆ่ากัน

ก่อนหน้านี้ตำรวจก็เคยมาจับแล้วแล้วก็ปล่อยตัวออกมา
คราวนี้ก็จับอีกเดี๋ยวก็ปล่อยออกมาอีก
นี่เราก็อยู่กันอย่างหวาดระแวงฮะชาวชุมชนฮะ

ค่อยกลับมาที่ชุมชนแห่งนี้นะ มาขู่จะฆ่า
จะเข้ามาแทงให้ตายเลย ซึ่งเราเคยมีปัญหาอะไรกับเขาไหมครับ แล้วอยู่ดีๆคือทำไมเขาถึงมาพูดแบบนี้ ไม่เคยค่ะ อยู่ดีๆ ไม่รู้เขา โมโหแม่แล้วก็มาลงที่เราเขาเห็นเราเขาก็เลย บอกว่าจะมาฆ่าให้ตาย บอกว่าจะมาฆ่าให้ตายหมดเลย จะจะเข้าหลังบ้านจะเอามีดมาแทงมึงให้ตายเลยนะ
ส่วนนายประสิทธิ์นี่ว่ายังไงคุณรู้ไหมฮะ
หลังไปนอนห้องขังเมื่อคืนหนึ่งคืนแล้วนะฮะ

บอกว่าจำอะไรไม่ได้เลยว่าทำอะไรไป

แล้วยังถามด้วยว่าทำไมแม่ไม่มาประกันตัว
อยากจะขอโทษพ่ออยากจะขอโทษแม่

สัญญาครับจะไม่เสพยาบ้าอีกแล้ว
แต่ชาวบ้านยังไม่มั่นใจยังไม่เชื่อใจเลย

ยังอยากให้เอาตัวไปบำบัดรักษานะฮะ
ฝากหน่วยงานที่ดูแลด้วยนะครับ